คุณผู้ชมข่าวนี้เพราะอะไรรู้ไหม
บนสะพานลอยมีชายเร่ร่อนอยู่
แล้วในกระเป๋าเขามีทั้งมีดมีทั้งเลื่อยมีทั้งแท่งเหล็ก
ที่สำคัญพฤติกรรมของเขาเนี่ยเที่ยววิ่งไล่จับผู้หญิง

ทีนี้มีพลเมืองดีเนี่ยนะเขาไปเห็นแล้วเขาไปคุยกับชายเร่ร่อนคนนี้
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูคลิปตอนที่เข้าไปคุยกับชายเร่ร่อนหน่อยค่ะ

นะ นี่บ้านอยู่ในซอยนี้ไปถามได้เลยบ้านกูอยู่ไหน นะ บ้านกูชื่ออ้อ ไปหาเลยกูข้าวให้ข้าวมึงกินแน่นอน แต่มึงอย่าทำแบบนี้ นะ กูขอได้ไหม รับปากกูนะ กูดูว่ามึงนักเลงพอนะ นะ ได้ครับพี่ อืมนี่แหละค่ะ

แล้วก็ขอให้มีการสัญญิงสัญญาดูคุณ

เจอเหตุการณ์แบบนี้กลางค่ำกลางคืนด้วย
แล้วเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ก็คือมีคนเอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะคะ
แววจันพางามแล้วก็เขียนข้อความเตือนภัย
บอกว่าบริเวณสะพานลอยข้ามถนนมิตรภาพ
หลักกิโลเมตรที่หนึ่งอำเภอเมืองสระบุรี

ผู้ชายเสื้อดำคนนี้ไล่จับผู้หญิงลักษณะจะลวนลาม

ตรวจค้นในกระเป๋าเจอมีดเลื่อยและแท่งเหล็ก

ตอนที่ถามเขานะเกี่ยวกับพวกอาวุธอะไรต่างเหล่านี้นะคุณนะเห็นไหม
มีทั้งมีดปลายแหลมทั้งเครื่องอะไรของเขาทั้งไม้

เขาบอกว่าเขามีอาชีพเก็บของเก่า

ก็ไม่เชื่อนะครับเพราะเหล่านี้มันเป็นอาวุธได้ทั้งหมด
ก็คิดว่าผู้ชายคนนี้เตรียมอาวุธมา
เพื่อจะดักจี้ดักปล้นหรือว่าจะลวนลามสาวอะไรก็ตามนะฮะ
แต่ตัวเขาเองเขาพูดกับพลเมืองดีที่รุมล้อมเขา
บอกว่าผมก็ไม่ได้ทำ
ผมไม่ได้วิ่งไปลวนลามไม่ได้วิ่งไปจับของสงวนของสาว

เพราะว่าคนเขาเจอกันไงอย่างพนักงานของบริษัท

ว่าเธอกับเพื่อนจะมาใช้สะพานลอยตรงนี้เป็นประจำเลย

เวลาเดินทางไปกลับโรงงานเนี่ยรู้นะสะพานลอยตรงนี้มันอันตราย
เพราะอะไรรู้ไหมคุณสะพานลอยไฟส่องสว่างมันก็ไม่ค่อยมี

แต่กล้องวงจรปิดที่ติดไว้มันพังมันใช้การไม่ได้ค่ะ

ติดไฟส่องสว่างเพิ่มขึ้นได้ไหม
อยากให้ตำรวจมาออกตรวจตราเข้มงวดมากขึ้น
เอาตู้แดงมาติดบนสะพานลอยเลยได้ไหม
จะได้เพิ่มความปลอดภัยให้กับคนที่มาใช้บริการ

แล้วกลุ่มพลเมืองดีเขาบอกว่า
จริงพวกผมเนี่ยนะรู้เรื่องจากชาวบ้าน

เอาไปดูหน่อยซิว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
แล้วก็มาเจอกับชายเร่ร่อนคนนี้

ทีนี้พลเมืองดีเขาก็เลยไปจับกลุ่มตัว

เดี๋ยวไปฟังพลเมืองดีหน่อยนะคะ
เขาบอกว่าเขาเป็นชายเล่ร่อนมาจากสุพรรณบุรี
เขามาเก็บของเก่าขายเขามาตามหาแฟนเขา
แล้วผมก็ได้ค้นในกระเป๋าเขาได้มีอาวุธ

แล้วเราก็เลยเอาผ้าเอาใหม่ปิดไว้

พอช่วงนี้ก็ทางเทศบาลก็มาติดไฟให้ติดกล้องวง
แล้วทางเจ้าที่ตำรวจก็มาดูแล
ทางผู้กำกับก็ส่งสายตรวจมาดูแลครับ

นี่ไงคือตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็รู้แล้วนะคะ
แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาดูแลมาสอดส่องมาตรวจตราแล้ว
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้น่าจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้อีก

ก็บอกผู้ชายคนนี้บอกถ้าเองหิวข้าว
ถ้าเองจะมาขออะไรกินเนี่ยมามาบ้านข้า
นี่ข้าชื่ออ้อมาเลยเดี๋ยวข้าให้ข้าวกิน

อย่ามานั่งตรงนี้ให้เป็นอันตรายต่อสังคม

แล้วตัวเขาก็ยกมือไหว้ใหญ่เลยนะฮะ
ใช่ค่ะรับปากแล้วจะไม่ทำแบบนี้อีก